ที่ร้อยเอ็ดมีเหตุจักรยานยนต์พุ่งชนกลางคัน
รถยนต์ที่เลี้ยวเข้ามาตัดหน้า นะครับ
ทำให้ผู้ขับขี่เสียชีวิตคาที่
ก็แน่นอนสร้างความโศกเศร้าเสียใจให้กับญาติของผู้เสียชีวิต
ที่ผู้เสียชีวิตกำลังเตรียมตัวในการบวชทดแทนบุญคุณผู้เป็นพ่อและแม่
เป็นเหตุการณ์ที่ต้องจัดงานศพแทนงานบวชนะครับ
นี่แหละครับญาติของผู้เสียชีวิตร้องไห้ปิ่มจะขาดใจ
เมื่อพบสภาพศพของนายเทวันรัตนวัลอายุ ยี่สิบสอง ปี
จากเหตุขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์บนถนนสายสุวรรณภูมิเมืองสวง
บริเวณสามแยกบ้านหางเหยที่ตำบลนาใหญ่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ในที่เกิดเหตุมีนายทงชัยศรีทรงผู้รับเหมาก่อสร้างคู่กรณี
ซึ่งเป็นคนขับรถมิซูบิชิยืนรอมอบตัวอยู่กับเจ้าหน้าที่ในที่เกิดเหตุแล้วครับ
นายทงชัยได้ขับรถเลี้ยวขวาตัดหน้าบริเวณสามแยก
ซึ่งผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาทางตรงของเขาอยู่แล้ว
แต่เบรกไม่ทันนะครับจึงพุ่งชนด้านข้างของรถตนเอง
จนเป็นเหตุให้เสียชีวิตครับ
ด้านของนายสมัครรัตนวัลอายุ หกสิบห้า ปี ซึ่งเป็นพ่อของผู้ตาย
เดินทางมาที่เกิดเหตุครับเมื่อพบสภาพลูกชายก็ทำใจไม่ได้นะ
ร้องไห้ด้วยความเสียใจครับเพราะว่าผู้ตายเป็นลูกชายคนเดียวของครอบครัว
แล้วก็ที่สำคัญลูกชายกำลังจะเข้าพิธีอุปสมบทหรือว่าบวช
ทดแทนบุญคุณของผู้เป็นพ่อและแม่แล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้กับญาติที่ล่วงลับ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมนี้แล้วอีกไม่ถึง สิบ วันนี้แล้วนะครับ ค่ะ
ซึ่งทางบ้านเองตอนนี้เตรียมงานบวชไว้บ้างแล้ว
แต่กลับพบว่าลูกชายมาเสียชีวิตซะก่อน
ความเศร้าโศกเสียใจนี้ผู้เป็นพ่อบอกโอ้โห
แทนที่จะได้จัดงานบวชนะฮะพ่อแม่ได้เกาะผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์
กลายเป็นงานศพที่ต้องจัดให้ลูกชายก่อนนะครับ